ส่วนตำรวจเขาก็มีการตั้งด่านตรวจ
เมื่อวานรองพบตรท่านหนึ่งคือพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา
ก็ไปตามด่านต่าง
ไปดูเจ้าหน้าที่ตรวจคนเมา

ลักษณะเหมือนจะดื่มสุรามา
เจ้าหน้าที่ก็เลยให้เป่าเครื่องตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์นะครับ
โดยที่พลตำรวจเอกวิรัชัยก็อยู่ตรงนั้นด้วย
ปรากฏว่านุ่มคนนี้เขาอ่านหนาวหนาว

หรือเป่าไม่ถูกวิธีดังนั้นพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา
เลยสอนวิธีเป่าที่ถูก

เนี่ยคุณจะคุณอม ทำแบบที่ คุณเคย

ทำเหมือนที่จะทำแหละครับ อ่า

ปิดปากอ้าวแล้วเป่าดัง

เอาใหม่ปิดปากก่อนปิดปากก่อน

น้องหายใจเข้าลึกหายใจลึก อมหลอดไว้อมหลอดแล้ว

ต้องไม่ให้กลิ่นมันออกด้วยไม่ให้ลมออกด้วย
ไม่ใช่แล้ว

สุดท้ายนะบอกว่าไม่มีเจตนาที่จะเป่านี่นะ

คือเขาเป่าเอาหลอกเข้าทางนี้ใช่ไหม

ว่าเปิดปากอีกด้านหนึ่งเอาอีกด้านหนึ่ง

พลตำรวจเอกวิราชัยบอกว่า

แล้วก็เกลี้ยกล่อมนานกว่า๑ชั่วโมง
ถึงจะยินยอมเป่าโดยดี

อย่างนี้ไม่ใช่เจตนาที่จะเป่าแล้ว

ถ้าเป็นแบบนี้ทุกคนตำรวจบอก

แล้วก็ที่ผู้สิทธิ์ข่าวของเรากับช่างภาพของเรา

นั่งมองเมื่อไหร่จะเป่าเสร็จครับเมื่อไหร่จะเป่า

คุณชูวิทย์ก็ไปดูอยู่นี่เหมือนกันนะฮะ

ถึงขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

เป่ายังไงฟังเสียงอีกช่วงหนึ่งฮะ ไม่ใช่แล้วนี่เอา นะครับ ผมไม่ยอมเป่าครับ อ่าถูกต้อง ผมผมผมผมว่าผมไม่ยอมเป่านะครับ นะไม่ใช่การเป่า
ก็ต้องเป่าอย่างถูกวิธีตามหลักการ

คำเป่าเนี่ยต้องเป่าอย่างถูกวิธี

ไม่ใช่เพราะเอาลิ้นไปดันไว้ลมก็ไม่เข้า
ใช่ไหมวิธีการต้อง
แต่เจ้าตัวเขาพยักหน้านะอ๋อเหรอครับ

ถ้าเป่าถูกวิธีพอตัวเลขมันขึ้น

แต่ถ้าเป่าไม่ถูกนะฮะตัวเลขไม่ขึ้นก็ตื้อ
จะเป็นเพลง เป็นอย่างนี้นะ

ให้เจ้าตัวทดลอง

ก็ไปเดินไปเดินตามเส้นซิ

บอกว่าคุณบังคับผมนี่นะ

คุณคิดดูว่าตำรวจจะต้องเจอแบบนี้กี่กรณี

ผมทำอะเออคุณก็ไปเมาคุณก็ลองเดินดิเดินให้ดูดิ

ผมทำได้มันก็เท่าตัวป่ะครับ

แล้วผมแปลว่าผมโอเคอะ
โอเคงั้นก็ งั้นก็งั้นก็งั้น
งั้นก็ตามที่ว่าแล้วครับ
ตามที่ว่าก็โอเค ครับ ก็จับกลุ่ม ท่านร

เลยบ่เฮ้ย

รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็นำตัว

เจ้าตัวก็ยินยอมนะที่จะให้ตรวจค้น

สองหรือสามเดือนที่ผ่านมาแล้วครับ ครับ
แต่มันยังอยู่ในรถผมเพราะว่าเพื่อนผมเป็นคนซื้อ
แล้วเราก็กินกันจนเหลือเท่านี้
เราก็เลยเก็บไว้ในรถผม
ก่อนหน้านี้มาดื่มหรือเปล่าครับ ผมดื่มผมบอกแล้ว
แต่ต้นดื่มเยอะไหมครับประมาณขวดประมาณแก้วหรือสองแก้วนี่แหละครับ

ทั้งขวดเหล้า
ผมขอคุยกับคุณชูวิทย์นิดหนึ่งได้ป่ะครับ

ไม่ทราบว่าผมขอลายเซ็นนิดนึงได้ไหมครับ
คือจริงๆอะผมเป็นแฟนคุณชูวิทย์มากเลยนะ ผมบอกคุณนะถ้าผมเป็นคุณนะ
ผมเป่าจริงๆผมเป่าแล้ว

เป่าแล้วคุณก็กลับบ้าน
แล้วปีใหม่ก็ได้ไปเที่ยว

ไม่คือไม่เอาว่าเอาว่าที่ผ่านมาไม่มีเหตุผลไม่มี
ไม่มีประเด็นอะไรครับ
ผมแค่อยากได้ลายเซ็นคุณชูวิทย์ ได้ได้ได้

ผมสงสารคุณนะเดี๋ยวคุณจะต้องไป ประกันตัวไปอะไร

ปีใหม่ใครจะมาไปโรงพัก
เออใจเย็นแล้วมันไม่ใช่ว่า
เดี๋ยว ทำตามไปดีกว่า
คุณผู้ชมส่งมาตำรวจต้องมีความอดทนสูงมาก
คุณชูวิทย์บอกลายเซ็นผมมาได้

เพราะว่าตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาแหละครับ
เพราะว่าเขาไม่ยอมให้ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะครับ
ตำรวจต้องแจ้งข้อกล่าวหา
เมาแล้วขับไว้ก่อนถูกต้องไหม
ถึงคุณจะไม่ยอมตรวจก็ตาม
แต่ตำรวจเขาก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาเพราะเป็นไปตามกฎหมาย
และข้อหาฝ่าฝืนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน

ข้อหาขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย

ซึ่งข้อหานี้รถจะต้องถูกยึดไว้เป็นของกลาง

ควบคุมผู้ต้องหาส่งสถานีตำรวจนครบานวิภาวดี
เพราะว่าการพูดคุยการสอนการอะไรเนี่ย

ชั่วโมงกับคนคนเดียวนะครับ

โดยใช้เวลาประมาณอีก๑๒วัน

เห็นไหม หนึ่งถึงสองวันเอาบวกไป
แล้วก็ส่งตัวฟ้องที่ศาลอีก
หากไม่ได้รับความร่วมมือก็จะทำให้ช่วงปีใหม่นี้
ผู้ชายคนนี้ต้องถูกควบคุมตัวในห้องควบคุม
จนถึงช่วงหลังเทศกาลปีใหม่
อย่างแน่นอนล่ะครับท่านครับ
มีคุณผู้ชมส่งมาคุณซี่ดาพาบอกว่า

เค้กมาให้เป่าสิ เอาเค้กมาให้เป่าสิจะยอม

ตัวหลอดมีการเปลี่ยนไหม?

งบประมาณก็ต้องไปอยู่ที่ตัวหลอด
ใช่นะเปลี่ยนทุกคนคือมันเป็นเป็น

เพราะว่าเขาเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพ

ก็เห็นใจเจ้าหน้าที่ถ้าดูแบบนี้แล้ว
มีข้อมูลมาฝากนิดนึงบอกว่าใครที่อยากจะผ่านนะคะ

ผ่านด่านการตรวจแอลกอฮอล์
คือง่ายเลยดื่มน้อยไว้ก่อน

แต่ถ้าสมมุติว่าเรายืนยันเรายืนยันว่าเราดื่มมา

วายครึ่งแก้วได้แค่นี้จริง

ถ้าเกินกว่าครึ่งแก้วก็เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์แล้วนะ

แต่ก็ต้องดูร่างกายสภาพร่างกายด้วยนะ
บางคนคออ่อนหรือไม่เคยดื่มเลย
พอดื่มไปจิบนิดเดียวบางคนก็อาจจะเมาได้แล้ว